พูดเรื่องหัวใจเป็นสีชมพูเหมือนคู่นี้เลยนะคะ
คุณก้อยแล้วก็คุณโย่งอาร์มแชร์นั่นเองค่ะ
เป็นคู่รักสุดแนวสุดติ๊ดที่รักกันมาหวานชื่นมากเลยนะคะ
การเวลาเนี่ยผ่านไปก็ทำอะไรความสัมพันธ์คู่นี้ไม่ได้เลย
คือไปส่องความหวานของคู่รักคู่นี้ก็อาจจะอิจฉากันหน่อยนะคะ
ช่วงปลายปีที่แล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสตามไปเก็บภาพหวานของทั้งคู่
ไปร่วมงานอีเวนต์แบรนด์แว่นตาที่ฮ่องกงนะ
คู่นี้เข้าไปไหนมาไหนแบบดูแลกันดีคุณ
อกจากจะเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ยังพ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวกันด้วยค่ะ
ไม่ว่างานไหนจัดให้ได้ลงตัวหมดเลยค่ะ
และที่โดดเด้งไม่แพ้ความหวานเห็นที่จะเป็นแฟชั่นของทั้งคู่
คุณดูแต่ละวันจัดเต็มไม่แพ้ใครเลยนะคะ
มีแมทชุดคู่กิ๊บเก๋กันตามสไตล์ด้วย
เอาเป็นว่าอวยพรให้คู่นี้มีน้องไวก็แล้วกันนะคะ
เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเห็นคู่นี้มีเบบีแล้วนั่นเอง
จริงเขาก็ลุ้นกันอยู่นะคู่นี้อยากจะมีเบบีไวเหมือน
ใช่ค่ะหายากนะผู้ชายที่ไปนั่งรอผู้หญิงเลือกเครื่องสำอาง
พยายามหัดแต่งหน้าพยายามเข้าใจเครื่องสำอางของผู้หญิงด้วย

เฟคมากเลยนะแต่จริงคุณโย่งเขารักคุณก้อยมาก
ถ้าเห็นจากการโพสต์แต่ละครั้งของคุณโย่งที่พูดถึงคุณก้อย
หวานน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะ